สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ
นี่ไงคนดังคนดังในโลกออนไลน์

ก็เป็นแก๊งพี่ที่ออกกำลังที่เล่นเทมโพลีนด้วยกัน

ก็มีเวลาไปเที่ยวกันบ้างอะไรอย่างนี้

เยอะหน่อย นี่เยอะแล้วเหรอ ค่ะพี่

นี้แหละพอแล้วเยอะกว่านี้ไม่ไหว

เรื่องราวของชายคนหนึ่ง
โดนตำรวจเรียกตรวจแอลกอฮอล์ปรากฏว่าเขาไม่ให้ตรวจ

เดี๋ยวนี้ตำรวจเรียกใครจะต้องมีอาชีพบอกด้วยเหรอ

เป็นอธิบดีนะครับ
แต่ว่านี้เป็นทนายลองไปดูคลิปนี้ก่อนฮะ

กลับบ้านแค่นั้นแหละนะผมไม่เป่า

แจ้งมาก่อน เดี๋ยวไม่ได้อยู่กันทั้งคืนเอาเนี่ย เดี๋ยว อ่ามาครับ ได้ครับได้ไม่เป็นไร ถ้าไม่
พี่ทำไมพี่พี่เป็นทนายพี่พูดไม่
ไม่ใช่ เราจะรีบไปเรามีงานอยู่เราไม่ได้
พี่ก็ต้องพี่ก็ต้องให้ความร่วมมือกับให้เกียรติผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยสิพี่

แล้วพูดดีอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยคุณจะอุ้มผมอะ
อุ้มพี่ไม่ให้ความร่วมมือแล้วพี่ก็โวยวาย เอานะ มาพี่พี่ให้ความให้ความร่วมมือ
จ้งเลย งั้นพี่เชิญ ไปเสร็จเลย เชิญเชิญที่โต๊ะเชิญที่โต๊ะ ไม่ไปอะไม่มาครับผม เชิญที่โต๊ะไปไป นะครับพี่ เอาไม่เอาไม่เอา ถ้าคุยไม่รู้เรื่องผมก็ไม่คุย
เดี๋ยวคุณจะตรวจใครก็ผมก็รออยู่เนี่ยทดลอง
ในคลิปก็จะเป็นชายคนหนึ่งปฏิเสธการเป่าแอลกอฮอล์บริเวณด่านตรวจพร้อมระบุว่าตนเองนั้นเป็นทนายความ ฮะ
ไม่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่รวมทั้งด่าทอด้วยคำหยาบคายจนเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์บนสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวาง
แล้วก็บอกว่าให้เจ้าหน้าที่นั้นแจ้งข้อหามาตนจะได้ปฏิเสธแล้วก็พร้อมกับที่จะประกันตัวนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดนะครับเมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาของที่ สิบสอง พฤษภาคมนะครับ
พลตำรวจตรีนิติธรจิตกานนท์ท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจจราจร
ได้มีการกล่าวนะครับบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจริง
โดยก่อนเกิดเหตุขณะที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับ
กำลังตั้งด่านตรวจกวดขันวินัยจราจรอยู่ช่วงคู่ขนาน
บริเวณถนนบรมราชชนนี แขวงชิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพเนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ของสนตลิ่งชัน
จู่ปรากฏว่าไปพบรถยนต์ต้องสงสัย
เขาก็เลยเรียกครับแล้วก็เชิญตัวคนขับนั้น
ลงมาตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ตามปกติ
โดยสุดท้ายแล้วชายคนนี้ลงมานะฮะ

แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่

ซึ่งเป็นเหตุการณ์เป็นไปตามที่คลิปนี้มันปรากฏนะครับ
ทางด้านพลตรวจตรีนิทรกล่าวต่อนะครับว่า
โดยขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลใดได้
ซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน

ผู้ต้องหายังอยู่ในการมืนเมา
เมื่อทางเจ้าหน้าที่เชิญตัวไปวัดค่าปริมาณแอลกอฮอล

ซึ่งทางกฎหมายเนี่ยได้ระบุเอาไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ

ไม่ยินยอมตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
เสมือนเป็นผู้กระทำความผิด

ก็เรียกว่าจะควบคุมตัวในทันทีนะฮะ
แต่สุดท้ายก็มีปัญหาอย่างในคลิปนี่แหละครับ

ตอนนี้ได้มีการแจ้งสองข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
นั่นก็คือการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของทางเจ้าที่ตำรวจ
แล้วก็ขับขี่รถในขณะมึนเมาสุรานะครับ
ในส่วนของเรื่องของการดูหมินเจ้าพนักงานนั้น

หากพบว่ามีการดูหมินจริงแจ้งอีก

แต่ก็ที่จริงไปทนายก็น่าจะรู้กฎหมาย
สิกำลังจะพูดเลยว่าเป็นทนายจะช่วยไหม
แต่ก็เมานั่นแหละเอาตรงคือเมามันก็ไปเรื่อยอะ
ก็คือเขาถึงได้พูดไงว่าตอนนี้ความอะไรนะ
ความเพื่อนโชคยังไม่คลายความทนายเข้ามาแทรก

โอ้โหคลิปเพื่อนโชคนี่ดังมากทีเดียว
นะฮะความเพื่อนโชคยังไม่คลายความทนาย ก็เข้ามาเออ
อีกอันหนึ่งก็เป็นความที่คนพูดถึงกันตลอดเหมือนกันเนาะ

น่ากลัวมากอยู่ในช่องคลอด

บางทีเราก็ไม่รู้ว่าคุณหมอทำอะไรไว้บ้างนะคะ
อย่างผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ในเพจเฟซบุ๊ก

ก็ไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินค่ะ
จนกระทั่งตัวเองก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอื่น
แล้วก็พบว่าในมดลูกมีผ้าก๊อตคาอยู่
อีกทั้งสภาพมดลูกก็มีแผลจำนวนมากเลย

วันที่ไปคลอดลูกนั้นเนี่ยมันเป็นเวลากลางคืนแล้ว
หัวหน้าเจ้าหน้าที่ตอนนั้นเนี่ย
ห้องคลอดรู้สึกว่าจะมีอาการมืนเมา

พยาบาลก็เลยมาฉีดยาเร่งให้คลอด

ก็พบว่ามันมีอะไรปูดนูนออกมาจากช่องคลอดนะ

แต่ด้วยความที่ไม่รู้คิดว่ามันเป็นแผล

ผู้เสียหายก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเดิม
แต่พยาบาลก็แจ้งบอกว่าทุกอย่างปกติดีนี่นะ

จนกระทั่งเวลาผ่านไปสี่สิบห้าวันหลังจากคลอดค่ะ
ผู้เสียหายก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอื่น

พยาบาลก็บอกว่าเนี่ยมันมีผ้าก๊อตคาอยู่ในช่องคลอดสองชิ้น
ตัวเองก็เลยดึงออกมาแล้วก็ส่งให้ผู้เสียหายได้ดู

ซึ่งก็พบว่าผลาดแผลจำนวนมากเลยอยู่ในมดลูก
แต่อย่างไรก็ตามนะคะหลังจากผ่านไปหลายเดือน
ทางโรงพยาบาลต้นเหตุก็ไม่ได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไร

นี่คือสุดท้ายแล้วคือเขาบอกเป็นแผล
ข้างในช่องคลอดนะฮะตรงมดลูกเนี่ยเยอะมาก
นะครับก็คือมดลูกอักเสบ
ใช่ล่าสุดก็ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ก็เปิดเผยบอกว่า

แล้วก็โดยผู้ป่วยไปคลอดลูก
และกลับไปทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็ไม่ได้กลับมาที่โรงพยาบาลอีก
แต่ทางโรงพยาบาลก็ได้ออกมาขอโทษ
และชดเชยตามมาตรา
ตามโครงการประกันสุขภาพทั่วหน้าให้
เพราะตอนนี้มันก็จะมีความผิดพลาดอะไรอย่างนี้เยอะเหมือนกัน
อันนี้มันโชคดีมากที่มันเป็นแค่แผลนะ
ถ้าเกิดติดเชื้อเอยอะไรเอ่ยหนักกว่านี้เยอะมากเลยคุณผู้ชม
คือผมว่าประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงที่ว่า

นี่นั่นอะไรอย่างเงี้แต่จริงแล้วปัญหาคำถามคือต้องถามว่า
ผ้าก๊อตอยู่ในมดลูกได้ไง ใช่ ผ้าก๊อตไปอยู่ในมดลูกเขาได้ยังไง

ลืมกันไกลที่แบบว่าลืมกันเยอะเหมือนกัน

แต่เลือดเนี่ยบางทีมันไหลมันไม่หยุด

บางทีก็ต้องใช้ผ้าก๊อตอุดแผลไว้ก่อน
เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดตกยางเลือดเลือดออกเยอะขึ้นเนี่ยแหละนะ
แต่ในที่สุดเนี่ยก็ต้องเอาออกนะจริงแล้วเนี่ย
แต่อาจเกิดไปเขาเรียกได้ว่ามันอาจจะไปหมอเปลี่ยนเวรกันหรือเปล่า

ก็เลยขออภัยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็จะรักษามาตรการไม่ให้เกิดขึ้นอีก
บางทีมันไม่ใช่เป็นญาติพี่น้องกับเราเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ

ใช่ไหมทุกวันนี้อย่าว่าแต่อย่าว่าแต่โรงพยาบาลแพงก็มีโอกาส
มีโอกาสจริงแต่ว่าจัญญบันของหมอ
แล้วก็คนที่ทำงานแบบโรงพยาบาลจริง
บางทีเรื่องนี้ก็อาจจะแบบสะเพราไม่ได้
ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าหมอทุกคนที่รักษา

เพราะหมอเขาต้องรักษาคนไข้
แต่สุดท้ายแล้วพอมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้น

มันรักษาบิดมาคนไทยก็เชื่อเลิกโชคเรื่องเรื่องดวงถูกต้องไหม
ราศีนี้อย่าระวังนะจะเจอหมอถูกช่วงนี้

หมอลักษณ์เป็นหมอหมอดูคนเดียวที่ดูดวง
ดวงตัวเองไหมคุณไปทำอะไรมาเนี่ย
กัวซานี่ไงเธอ กัวซาคือ

พี่ไปต่อยมวยต่อไปออกกำลังกายต่อ

มันก็ต้อง ออกกำลังกาย เออคุณมันบ้าผมบอกให้
เอางี้ดีกว่าพูดถึงความตายความตาย

แล้วก็ชาวบ้านเขาภาวะมาก

แล้วที่สำคัญคงไม่ไปเอาผ้าสบาย

เขาเอาผ้าสบายของเนี่ยของที่เนี่ยมาผูก

สพมะขามจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะฮะ

เหตุคนผูกคอตาย

บริเวณหน้าศาลเจ้าแม่นางงาม

หนึ่งคนรูปร่างค่อนข้างจะสันทัศน์

สภาพไม่สวมเสื้อผ้า

ใช้ผ้าสบายของสารเจ้าแม่เนี่ย

แกก็จะถวายพร้อมลวดไม้แขวนใช่ไหม
ผูกคอห้อยกับต้นไม้ข้างศาล

มาประมาณหกถึงแปดชั่วโมงแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเขาเล่าว่าช่วงเช้า
ระหว่างที่ตนเองกำลังทำธุระอยู่เนี่ย

ตนเองก็จึงรีบมาดูแล้วก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ซึ่งตนยืนยันว่าไม่เคยรู้จัก
แล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าผู้เสียชีวิตมาก่อน

ไม่ทราบเหมือนกันว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร

บันทึกภาพที่เกิดเหตุเอาไว้
เป็นหลักฐานเพื่อการสรุปสำนวนคดี
ก่อนที่จะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย

ต่อโรงพยาบาลมะขามเพื่อให้แพทย์เนี่ย

ไม่รู้ว่าทำไมถึงไปเอาผ้าสบายกับรวด

ก็ติดตามญาติอยู่ว่าญาติเนี่ยให้มารับศพกลับไปไปไปไป

ลวดก็คือไม้แขวนกับผ้าสบายของนางงามเนี่ย
ขณะที่สำนักข่าวออนไลน์ชื่อดังแห่งหนึ่งเขารายงานเพิ่มเติมอย่างนี้ว่า
สารเจ้าแม่นางงามแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ที่ชาวบ้านในชุมชนให้ความเคารพนับถือกราบไหว้
จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องราวลือกันให้แซ่ด
ลือกันให้ทั่วว่ามันน่าจะเกิดจากหนุ่มรายนี้
อาจจะไปลบหลู่หรือเปล่า ไปลบหลู่หรือเปล่า
หรือบางทีเนี่ยอาจจะไปกล่าวคำ
อันนี้อะไรคุณพระดำนั่นคุณดูที่ที่อยู่บนนั้นน่ะ

ใช่ไหมเธอ ประหลัดขิกยักษ์
ใครเอามาถวายเจ้าแม่เนี่ยแต่ประหลัดขิกอันนี้ ประหลัดขิกยักษ์

ไม่ผมงงทำไมถึงเอาประหลัดขิกมาถวายเจ้าแม่
เธอก็ไปสิมูไนท์ไม่อยู่แล้ว
ถ้ามูไนท์อยู่ก็จะให้เธอไปสำรวจหน่อย
ไม่ทำไมก็ถึงคิดว่าเจ้าแม่เนี่ยถึงชอบประหลัดขิกอันนี้

เจ้าแม่ชอบประหลัดขิกเธอจำไม่ได้เหรอ

มันแล้วแต่ศาลนะเธอแต่
นี่เธอเป็นคนเริ่มนี่เขาตายไปแล้วหนึ่งไงเธอ

เธอ ไม่เอา แล้วเขาเป็นคนเขาก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน
เขาก็บอกว่าเป็นไปได้นะที่คนนี้ไปลบหลู่
หรืออาจจะไปกล่าวคำสาบาน
แล้วก็ไม่ไปทำการแบบว่า
อาถรรพ์ของเจ้าแม่ก็เป็นไปได้ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นเขาก็สรุปโดยรวมว่า
อาถรรพ์มันมีมาเรื่อยที่เนี่ย แต่ก็เป็นไปได้ว่าเมื่อกี้ประหลัดขิก อ๋อเหรอ

ใช่สิน้ำเขียวนั่นเห็นไหมน้ำเขียวเห็นไหมล่ะเห็นไหมน้ำเขียวน้ำแดงไม่มีให้เจ้าแม่นะ
ก็ไม่รู้นะไงเจ้าแม่ดื่มน้ำเขียวผมเห็นอยู่
ศักดิ์สิทธิ์เขาต้องเขียนไว้เลยนะ
ห้ามถวายน้ำเขียวน้ำแดง แล้วก็น้ำแดง ไม่ห้ามถวายดอกไม้สีแดง เออ
เพราะมันจะถ้าอย่างนั้นจะมีเลือดเลือดเลือดเลือด จริงมันจะเป็นเกี่ยวกับเลือดตกยางออกก็แล้วแต่คนเชื่อ เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเลือดออกอีก
พักก่อนพักก่อนช่วงหน้าคนขับรถไฟดูหนังโป๊ เสียงหลุด ก็ใช่ไง
ซีดอุยซีดอุยผู้โดยสารตกใจ

ราวนี้ดีนะฮะที่มันไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ไม่ใช่ของไทย แต่ถ้าสมมุติเป็นประเทศไทยเราก็เคยมีไงที่แท็กซี่ดูหนังโป๊ไป

เห็นพอดีแท็กซี่กำลังมีอารมณ์เหมือนกันนะ
แล้วเขาถึงบอกอุ้ยอย่างนี้มันถึงมีเกิดขึ้นแต่อันนี้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า
คลิปเนี่ยนะเสียงร้องครวนคลาง
ปรากฏนางคงไปว่าลืมปิดไมค์เสียงมันก็เลยออกอู้อะอู้อะอู้อะออกมา

มันมีเสียงเมื่อกี้เป็นคนบอกให้เปิดดังขึ้นคราวนี้พอแล้วพอแล้วบางทีฉันก็
มันเป็นการกระแสไวรัลไปทั่วประเทศอังกฤษเลยนะฮะ
ถือว่ามีการจับโป๊ะพนักงานขับรถไฟ
ได้อย่างจังว่าแอบดูหนังโป๊หรือหนังลามกอยู่
ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ขณะที่ผู้โดยสารเนี่ย

กับเสียงสุดสยิวที่มันเล็ดลอดออกมา
ได้แชร์คลิประหว่างนั่งรถโดยสาร
พร้อมกับระบุข้อความว่าคนขับรถไฟขบวนนี้
น่าจะกำลังดูหนังโป๊อยู่
แต่ที่สำคัญอาจจะลืมปิดระบบสื่อสารภายในรถเอาไว้
โดยคลิปดังกล่าวก็จะเห็นอากับกิริยาของผู้โดยสารคนอื่นที่เอาจริงนะ
และที่สำคัญในคลิปเนี่ยมันจะมีเสียงคลางเบาเธอ
คลางเบาแบบซอบของผู้หญิงสาวคนหนึ่ง

ทั้งนี้มีข้อมูลว่าคลิปดังกล่าว
บันทึกเอาไว้ระหว่างที่ขบวนรถไฟเนี่ย

ผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูและเข้ามาฟังนะ
แป๊บเดียวเท่านั้นหนึ่งล้านครั้ง
ในเวลาอันรวดเร็วก็มีกระแสวิผักวิจารณ์รวมทั้งล้อเลียนไปต่างนานา
โดยอยู่ในระหว่างการสืบสู่อุ้ยตายแล้วโดนสอบ
โดนหนัก โดนสอบเลยล่ะว่าเหตุใดมันถึงมีเสียงอึกอักอึกอักอึกอัก
เสียงสยิวเนี่ยออกมาเล็ดลอดออกมาทั้งขบวน
ก็ต้องไปดูว่าพฤติกรรมของคนขับเป็นยังไงต่อ

เอาไปอีกเรื่องหนึ่งยังอยู่ที่อังกฤษนะ
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่แฟนของลิเวอร์พูลต่างเสียอกเสียใจกัน

คือไม่ได้แพ้แต่ว่าคือชนะแหละ
ฤดูการ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ไป นะครับเนี่ยนะฮะ
สามารถป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้นับตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ
หลังจากที่พวกเขานั้นไล่ถล่มไบรตันนะครับไปที่อ่าไปที่ สี่หนึ่ง

ส่งผลให้ทางเรือใบสีฟ้าเนี่ย ได้เป็น เจ้าแห่งลูกหนังเมืองผู้ดีอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
โดยเรียกว่าเขามีแต้มเหนือลิเวอร์พูลเนี่ยแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้น เอง นะครับ โอ้โหอืม
เฉือนกันไปแบบว่าวิวเลยคือเมื่อคืนนี้ถ้าเกิดว่า
ทางลิเวอร์พูลเนี่ยเขาชนะแล้วปรากฏแมนซิตี้แพ้
ลิเวอร์พูลก็จะเป็นแชมป์ ลิเวอร์พูลก็จะเป็นแชมป์นะครับ
โดยลูกทีมของทางเป๊บกวาดิโอล่านะครับ

โดยพวกเขานั้นสะกดนะคำว่าแพ้แล้วก็เสมอไม่เป็นเลยนะครับ

โดยสามารถเก็บชัยชนะ สิบสี่ แมตช์รวด
คว้าแชมป์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสิบเก้า นะครับ
และเป็นแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีนะครับ
สมัยในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร

นี่นะครับก็เรียกว่าโอ้โหเมื่อคืนนี้
ลุ้นกันน่าดูเนอะ แข่งพร้อมกันด้วยอะ ลุ้นกันแบบ ลุ้นกันมากเลย

ก็เป็นไปตามนั้น เป็นไปตามนั้น
ทำไมพี่ยิ้มอย่างนั้นอะทำไมพี่ยิ้มอย่างนั้น ใส่แว่นอำพลางไว้ก่อน
เรื่องต่อไปขอเอาใจเหล่าคุณพ่อคุณแม่กันสักนิดหนึ่งนะคะเรียกว่าเอาเป็นแบบพิเศษเลย
ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเรื่องราวใหม่นั้นเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะคะ
คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องเรียนรู้ควบคู่ไปกับลูก
ด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการแสดงออก

คือเมื่อเร็วนี้เห็นโซเชียลก็แชร์คลิปเด็กร้องเพลงกัน
นะครับคือร้องกันเยอะมาก

มายูก็ไม่น้อยนะจัดเต็มกับเขาเหมือนกันฮะ ลองไปดูสิลองไปดูหน่อยได้ไหม

นางร้องว่ายังไงอะ ซาฟิงโกมาอีลิน ซาฟิงโกมาอีลินซาฟิงโกมาอีลิน อ๋อเหรอ นางร้องนางได้ ไม่ใช่แค่มายูนะฮะ
น้องนิรินนะเจ้านี้โชว์เปียโนด้วยจ้า
ไหนลองดูมีคลิป
โหนี่เขาร้องอย่างนี้ซาฟิงโกไมอีลินแล้วก็เพิ่มกับอีก
ซาฟิงโก้ไมเอลินมากขึ้นไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ทุกคนก็จะร้องตามได้แล้วเพราะว่าน้องแบบว่าในสื่อโซเชียล
ของลูกดาราหลายคนร้องทุกคนอะ ถูกต้องนะครับก็เรียกว่าจริง
แล้วเนี่ยหลายคนก็ สงสัยนะฮะว่าสปิงโกไมลินมันคืออะไรนะฮะ
หลายคนก็มาถามเหมือนกัน คือมันคือสารอาหารในนมผง แล้วสรุปมันคืออะไรพี่
คือรู้เลยสฟิงโกไมอิลิน สฟิงโกไมอิลิน ชื่อนี้เลย
ซาฟิงโกไมลิน ตอนน้องฟังทีแรกนึกว่าเพลงใหม่
ไม่ใช่นึกว่าแต่งเนื้อขึ้นมาใหม่ไม่ใช่ ใช่เด็กๆร้องกันเต็มไปหมดเลย
แต่เดี๋ยวช่วงหน้าเขาบอกว่า
ใครเอ่ยนางเอกหน้าคล้ายตุ๊กตาเลิกลูกชายเจ้าของโรงแรมเพราะแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้ม
เดี๋ยวนะทำไมแม่ฝ่ายชายไม่ปลื้มหลายอันจังเลยนี่น้ำชาก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
เขาบอกน้ำชาแม่ฝ่ายชายก็ไม่ปลื้มไม่ร่วมงาน
จะไม่ไปร่วมงานเออเป็นอย่างนั้นคือไม่ปลื้มทั้งคู่เลยเหรอ?
นั่นน่ะสิของพี่ใครก็ไม่รู้ตัวย่อ อันนี้น่าจะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่ากันคุณผู้ชมช่วงหน้า สฟิงโกมาอีลินสฟิงโกมา
เอกหน้าคล้ายตุ๊กตาก็ขวัญอุสามณีนั่นแหละอ๋อเพราะน้องออกมาโพสต์
ง่ายเลยพูดไปเลยเพราะวันนี้นางก็มาไอจีกลับมาแล้วเหมือนกัน
โดยเอาง่ายเจ๊เผือกเขาโพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้เจ๊นัดเพื่อนกินข้าว
เลยคุยเมาส์กัน เจ๊มีเรื่องหนึ่งที่คาใจว่าทำไมนางเอกฉายาหน้าคล้ายตุ๊กตาถึงได้เลิกรา กับลูกเจ้าของโรงแรมได้ง่ายจัง
เพราะเห็นรักกันหวานชื่นอีกอย่างลูกชายเจ้าของโรงแรมคนนี้ก็หล่อน่ากินมากๆ
เอกคนนี้พอตกลงปลงใจเปิดตัวคบกับลูกชายเจ้าของโรงแรมนางก็เคลื่อนย้ายร่างตัวเองเนี่ยไปสิงอยู่ที่โรงแรม

พักค่าอาหารค่าใช้จ่ายอื่นซึ่งเดือนหนึ่งก็มากพอสมควร
แถมนางยังชอบพาเพื่อนมาปาร์ตี้

เหมือนว่าตัวเองเป็นเจ้าของโรงแรม

และยังพยายามเข้าไปมีบทบาทเรื่องของการบริหารอีก

อันนี้คือตอนแรกที่ออกมาเขาไม่เปิดเผยชื่อนะว่าเป็นใคร

แต่อันนี้ที่ออกมาตอนแรกเขาไม่ได้เปิดเผยเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีดอกที่ขวัญออกมา
ก็ยังพยายามเข้าไปมีบทบาทเรื่องของการอันนี้ฉันว่าเป็นไปไม่ได้

เพราะเขาเป็นเชนต้องมีคนควบคุมอยู่แล้ว
เขาบอกว่าเอาบทบาทเรื่องของการบริหารโรงแรมจนพนักงานอันนี้ฉันก็ไม่เชื่อ
พนักงานในโรงแรมรับพฤติกรรมของนางไม่ได้หลายอย่าง
เมื่อเรื่องจึงรู้ถึงในที่สุดแม่ฝ่ายชายไม่ไหว
จึงเปิดใจพูดเด็ดขาดกับลูกหากคบกับผู้หญิงคนนี้ต่อไป
ขอให้ออกไปแต่ตัว นี่อย่างนี้ นะ อุ้ย โอ้โห
ทำไงได้ล่ะในที่สุดลูกก็ต้องเลือกแม่
เลยจำใจต้องเทนางเอกสาวคนนี้ทิ้ง
เจ๊เลยถึงบางอ้อหายคาใจในที่สุด
แถมยังเมาส์ต่อด้วยว่านางเอกหน้าคล้ายตุ๊กตาคนนี้
เขาชอบเมาส์กับเพื่อนว่าลูกชายเจ้าของโรงแรมเนี่ย
หล่อน่ากินมีแต่คนพยายามจะมาแย่งจากนาง
นี่ไงแล้วยังไง
เลยต้องเขียนให้ดูว่าหล่อเท่าณเดชน์เลยเหรอ

งานนี้เลยทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์คาดเดาไปต่างนานานะฮะ
ว่านางเอกคนดังเก่าเนี่ยจะเป็นโอ้ก็ขวัญอุสามณีนั่นแหละ
เพราะนางเอกคนที่ปกติอยู่ติดบ้านขนาดทำงาน
ยังขนทีมงานมาทำที่บ้านเธอด้วยอันนี้คือเรื่องจริง
ล่าสุดคุณขวัญก็เข้าไปตอบในเพจเจ๊เผือก

โอเคหัดใช้ชีวิตกับความเป็นจริงด้วยเถอะนะคะ
เขียนข่าวแบบนี้ทำงานแบบนี้ถามจริงภูมิใจในการกระทำของตัวเองเหรอ
เป็นคนดีมันเป็นยากแต่หัดเป็นล่ะทำให้ได้นะคะ
อย่าสนุกในเรื่องของคนอื่นแบบนี้

ก็ลงอันนี้คือคำที่น้องขวัญเขียนเลย
ก็คือขวัญเขาแคปอันนี้มาแล้วก็มาลงนี้เสร็จปุ๊บเขาก็ ข้างล่าง เขียนแคปชั่น

นั่นน่ะสิ ใครจะไปแบบว่าเอาจริง
ไปกินข้าวอาจลงบินอาจจะเป็นไปได้
แต่แบบเข้าไปบริหารฉันว่ามันเกินเหตุ

เลิกกันแล้วเหรออ้าวเลิกกันแล้วเหรอ

แต่เห็นมีข่าวช่วงก่อนหน้านี้แต่ยังไม่รู้ว่าจริง

วิวก็เป็นสำนักข่าวใต้ดินเหมือนกัน

ไปอีกหนึ่งข่าวไหมน้ำชา

ชายหนุ่มเขาคุกเข่าขอแต่งงานสวมแหวนเพชรเม็ดโตไปเองล่าสุดนี้เลยนะ
เมื่อไม่กี่วันนี้เองนะคะนักร้องนักแสดงสาวชื่อดังอย่างคุณน้ำชา
ชีรณัทนะคะเพิ่งเปิดใจไปก่อนหน้านี้
หลังจากคบหากับดรวาวมาสองปี นะคะ
ซึ่งแม้ว่าอายุเขาจะห่างกันสิบสี่ปีก็ไร้ปัญหา

ที่สำคัญน้ำชาบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยควบคุมน้ำชาได้
แล้วก็รู้สึกว่าน้ำชาต้องรักษาผู้ชายคนนี้เอาไว้
ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับน้ำชามาก่อน
โดยงานวิวาน่าจะจัดขึ้นปลายปีนี้

ส่วนแหวนเพชรเม็ดใหญ่น้ำชาบอกว่า

ซึ่งเป็นแหวนเก่าแก่ที่คุณแม่มอบให้
แต่ล่าสุดค่ะในโซเชียลมีกระแสลือสนั่นเลย
บอกว่าแหล่งข่าวคนใกล้ชิดของฝ่ายชาย
ออกมาเผยข้อมูลขัดแย้งกับสิ่งที่สาวน้ำชา

โดยระบุบอกว่าคุณแม่ของฝ่ายชายไม่เคยรู้จัก
ไม่เคยเจอไม่เคยพูดคุยกับสาวน้ำชาเลยสักครั้ง
รู้เพียงแค่เป็นดารา

ทีนี้ภายหลังก็ยังมีการระบุออกมาอีกว่า
วันที่ลูกชายเซอร์ไพรส์ขอแต่งงาน
นักร้องสาวแม่ของดรวาวก็ไม่ทราบ
เพราะกำลังอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษ
ก่อนจะบอกอีกด้วยว่ามันปวดร้าวใจสำหรับคนเป็นแม่
เพราะไม่ใช่อย่างที่อีกฝ่ายพูดเลยแม้แต่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
รวาวไม่ใช่หนุ่มไฮโซ
เป็นนักวิชาการแม่ไม่สนแม่ไม่ชอบ
มั่นก็มั่นกันไปแต่แม่ไม่ไป
ที่แน่แม่ของฝ่ายชายก็คงจะไม่มายุ่งเรื่องนี้

ฝ่ายชายนะคะดรวาวดิลกะก็โพสต์ข้อความผ่านไอจี
เป็นคำคมเป็นภาษาอังกฤษนะคะบอกว่า
ฉันสามารถพิชิตโลกใบนี้ได้ด้วยมือเดียว
แล้วก็บอกว่าตราบใดที่เธอยังคงจับมืออีกข้างของฉันเอาไว้
ในขณะที่น้ำชาชินานันก็โพสต์ผ่านไอจีสตอรี่เพียงสั้น
บอกว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี
ล่าสุดทีมข่าวบันเทิงก็ เราบอกเลยว่าโทรศัพท์ไปสอบถามน้ำชานะคะ
ซึ่งก็ได้รับโทรศัพท์ด้วยแล้วก็ตอบสั้นบอกว่า
ตัวเองโอเคให้ไปคุยกับผู้จัดการของตัวก่อนก็แล้วกัน
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณน้ำชาบอกว่า
ตัวเองก็ไม่สามารถพูดแทนน้ำชาได้ทั้งหมดนะคะ
บอกได้เพียงแค่ว่าตอนนี้น้ำชายังไม่สะดวกที่จะตอบคำถาม
เพราะว่าตัวเองจะต้องปรึกษากับทางครอบครัวแล้วก็ ทางฝ่ายชายด้วย
ทีนี้น้ำชาเนี่ยตอนนี้เขาก็จะไม่อยู่ประเทศไทยอีกหลายวัน
เพราะว่าจะต้องบินไปงานแต่งงานของคุณรัศมีแขก

ดังนั้นก็คือเดี๋ยวรอให้กลับมาที่เมืองไทยอีกที
เขาก็จะพูดพร้อมกับทุกสื่อเลยทีเดียวรอบเดียวนะคะ
พวกนางไปงานแต่งงานรัศมีแขกันเนาะ ยายดาว เออ
มีน่ารักพี่ไปหรือเปล่า
ไม่ไปแม่พี่ต้องทำงานผมต้องทำงานนะ
ไปเรื่องของแม่แพทย์หน่อยนะฮะแม่แพทย์ภูมิใจหนักมาก
น้องเรสซิ่งโน้มตัวไหว้ลุงบรูคสุดละมุน แต่มันน่ารักจริง
คลิปนี้หน่อยไปดูคลิปนี้หน่อยนะครับ
เนี่ยนะฮะ คือชื่นอกชื่นใจคนเป็นแม่นะน้องเรสซิ่งเอ้ย
เป็นลูกชายตัวน้อยของแม่แพทย์นะครับล่าสุดมีโอกาสได้เจอป้ากบ
แล้วก็ลุงบลุ๊กดนุพรเนี่ยก็เลยได้เห็นโมเมนต์สุดละมุนของน้องเลสซิ่งนะฮะ
ที่เดินเข้าไปจับแก้มประกบด้วยความอ่อนโยน
แล้วก็หลังจากนั้นครับน้องก็เดินเข้าไป
โน้มตัวลงไหว้ที่ตักของลุงบลุ๊ก อืมน่ารักเชียว
แพทย์ก็ลงเลยบอกว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยครับ
แม่อาจจะดุมีปะทะกันบ้างแต่แม่แค่อยากเห็นอะไรแบบนี้
ไม่แต่แบบเป็นเด็กที่ไม่กลัวกล้องไม่กลัวอะไรเลยนะ
รักมากแล้วเขาน่ารัก เขาน่ารักเขาน่ารัก
ผมอยากให้ลูกสาวผมช่วยดูแล้วเอาเป็นแบบอย่างหน่อยไหม

เขาก็น่ารักมายูก็น่ารัก แค่บอกมายูไหว้สิ

ไม่พี่หนุ่มช่วงนี้อยู่ในช่วงไม่อยากให้บังคับหรือเปล่า

บังคับอะไรลูกไม่ได้คนนี้ห้ามบังคับ
ตอนนั้นแชทหลุดไงผู้หญิงบอกว่า

ส่งมาหาเราหน่อยสิ บอสไหนบอสไหน

อ๋อเหรอ แล้วยังไงอ๋อที่ว่าให้ลงมาจากข้างบนนะตัวจริงหรือเปล่า

คุณรถเมย์ทนร้อนไม่ไหว
ฉีกลุคสาวหวานนุ่งบิกิ
นี่สัดส่วนตุ้มต้ามกระแทกใจสุด

นี่ดูดูภาพใหญ่ข้างหลัง

สลัดผ้าเสิร์ฟความแซ่บซะหน่อย
นะครับคุณรถเมย์คนึงนิดนะครับ
ถือโอกาสดีชวนเพื่อนสาวคนสนิท
ไปดื่มดำความสุนทรีริมชายหาดเมาดีฟนะครับ

จัดใหญ่แล้วก็ไปกับพี่ออกกำลังกายด้วยกัน
ทุกคนแบบว่าโอ้โหคุณครูที่ออกกำลังกายก็ไปด้วย

พี่คนกลางเป็นพี่นุษย์เป็นเพื่อนกัน

พวกนี้เป็นแก๊งที่เจอกันที่ออกกำลังกายทุกคน
เจอกันแล้วก็มีคุณครูคุณครูก็ไปด้วย
คุณครูที่สอนออกกำลังกายก็โอ้โหหุ่นแบบว่า

นี่รูปแรกที่คุณลงใช่ไหม อ่านี่ รูปแรก

บางคนที่แบบใส่นิดเดียวมันก็โป๊เนอะ
แบบว่ารถเมย์ต่อให้มันแหวกไงมันก็ไม่โป๊

คือบางคนเนี่ยแต่งชุดว่ายน้ำบางคนใส่ดูโป๊มากเลยนะ
เอาอย่างนี้ลองเอาชุดนี้ไปให้แบบว่าคนอื่นใส่สิ

สมมุติชุดเดียวกันอย่าให้ปูไปมันจะคนละ feel เลย อืมใช่

แล้วเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แบบว่าก่อนแต่งงานด้วยนะวรนุชอะก็เหมือนเธออะ

นางเอกมีใครอีกที่แบบแต่งตัวยังไงก็ดูไม่โป๊ก็เนี่ยมีรถเมย์มีนุ่นมีใครอีกอะ

หนึ่งข่าวที่ตอนนั้นอุ้ยคลิปหลุด

แชะหนึ่งแชะสอง
เขาที่ผู้หญิงบอกว่าส่งมาให้ดูหน่อย
ส่งแล้วเดี๋ยวจะลงไปหา อันนี้เป็นเป็นคลิปเสียงข้อความเป็นข้อความที่คุยกัน พี่อยู่แล้วอะไรเนี่ยนะ
งานเข้านักแสดงหนุ่มบอสชนะกันเหรอฮะ
เมื่อเพจดังเนี่ยโพสต์ภาพแชทหลุดนัดสาว
ก่อนสิไม่ ฟิตเลยอย่างเงี้ยผู้หญิงบอก อย่างนี้ตามคลิปเห็นไหมล่ะคุณเห็นไหมล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมาแถลงข่าว เออเออนี่นี่นี่
แล้วก็ตกใจอยู่เนาะก็บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องจริงแชทที่หลุดออกมาไม่ใช่ของจริงครับ
ได้มีการโพสต์รูปส่งไปให้ใครไหมเขาถาม รูปนั้นเป็นรูปผม อืม
แต่ว่ามันนานมาแล้วครับนานมาก รูปไหนเป็นรูปผม
ก็เนี่ยรูปรูปในแชท รูปข้างบนผู้ชายนะคือรูปเขา
แต่ไอ้รูปที่หัวใจปิดใช่ของเขาเหรอไม่น่าจะใช่นะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมาผสมโรงกับแชทนั้นรวมกัน
สุดท้ายมันก็เป็นอะไรที่ไม่จริงเขาบอกอย่างนี้
รูปที่เป็นหน้าเราคือใช่ใช่ไหมที่เห็นหน้าผมก็คือผมครับ
เขาว่าอย่างนั้นแต่ที่ถอดเห็นถอดเสื้อเห็นเป้าตุงตุง ที่เห็นเป้าตุงตุงล่ะ
ของผมดีกว่านั้นเยอะ นางบอกอย่างนั้น นางบอกอย่างนั้น นางบอกอย่างนั้น
ก็มีแซวกันพอมีรูปออกมาก็ตกใจคือตอนแรกเนี่ยพอมันผมก็งงก่อน
แล้วเขาก็บอกว่าเป็นของปลอมแล้วก็หายไปสุดท้ายมันก็กลับมาอีกรอบนึง
ผมก็งงอีกแล้วก็ตกใจอีกรอบหนึ่ง

กลัวไหมว่าเดี๋ยวมันจะมีรอบสองรอบสามออกมาก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าจะเอาชุดไหนอีกจะเวอร์แค่ไหนก็เอาเลยครับ
เพราะทุกวันนี้มันตัดต่อได้เนอะไลน์อะ
แต่เราเนี่ยมั่นใจว่าเราไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนั้นใช่ไหม
ไม่เคยครับไม่มีพฤติกรรมแบบนั้นแน่นอน
ของผมหน้าตาดีกว่านั้นเยอะครับ

แชทออกมาว่าช่วงนี้โสดอยู่พอดีคนเลยจับตามองหรือเปล่ารู้ได้
รู้ได้ไงว่าผมโสดผมก็อยู่บ้านเลี้ยงเต่าทำอะไรของผม

ไม่ได้ว่าอะไรผมจะต้องไปอะไรขนาดนั้นเหรออะไรอย่างนี้
เลี้ยงเต่าด้วยว่ะ เออเมื่อก่อน

อยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบไงเธอ
เลยร้องเพลงดังในโซเชียลมากคนนี้

มาที่คุณเกรสการเก้าบ้างคนนี้เขาเป็นสายร้องเพลงสายเต้นแล้วก็
ผู้หญิงที่หุ่นดีมากจริงล่าสุดก็ไปออกสเต็ปโชว์เอวกันสักนิดนึงอะนะคะ
ก็เรียกว่าสายย่ออาจจะต้องยอมแพ้เธอเลยทีเดียว
สำหรับนักแสดงมากความสามารถคนนี้
ล่าสุดก็โพสต์คลิปออกสเต็ปทั้งร้องทั้งเต้น
พร้อมกับแคปชั่นบอกว่าสตาร์คอนเสิร์ตเมื่อคืนสนุกมากค่ะ
งานลูกทุ่งหมอลำก็มา เออเกิดเป็นกกกต้องทำได้ทุกแนว
แหม่มบอกอันนี้หนูไม่เข้าใจอ่านตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ยังงงอยู่

แต่อันนี้กำลังงงอะเป็นเกิดเป็นกก

ตายแล้วชอบจริงๆ

รับรองว่ามันแน่นอน

ข่าวช่อง คุณส่งไว้ผมทำไมล่ะ
เป็นข่าวชม เหรอเหรอเหรอ ไม่ค่อยเห็นตาผมมอง

จะไปเดินเมืองคานสิก็ ไม่เขาไปไปแล้วเดี๋ยวเขาจะพาน้องแฝด
ไปด้วยสายฟ้ากับพายุทีนี้ก็ไปง
กับเขาไงว่าแบบทำไมปล่อยให้ลูกไปกินน้ำก๊อกแบบนี้ไม่ได้
อย่างนู้นอย่างนี้อย่าง เชิญคุณหนุ่มทำไมปีนี้ยังไงคะอะหนุ่มหนุ่ม
อันนี้อ่านข่าวนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีข่าวเยอะ พี่ ผมกำลังดูนี่อยู่
จะไปดูอะไรอาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์อาจารย์ลักษณ์ถามว่า
ทำไมต้องไหว้ชูชก เออทำไมต้องไหว้ชูชกแต่แต่ว่า
หมอปลาบอกไม่ให้เก็บชูชกไว้ที่บ้าน ทำไมอะ อาจารย์
บอกคนละแบบทั้งนั้น อาจารย์ลักษณ์บอกอีกแบบหนึ่ง
ชูชกรายการหมอลักษณ์เบิกอรุณถ้าหมอลักษณ์เบิกอรุณ
ท่านี้ เออสัปดาห์นี้พาไปหาคำตอบที่วัดทรงธรรมค่ะ

นิเทศก็เล่าประวัติความเป็นมาสำคัญของชูชก

พร้อมกับทำความรู้จักในพุทธศาสนารามันนิกาย

แล้วก็พาไปหาสิ่งที่เป็นมงคล

ซึ่งนอกจากจะสักการะพระปฐมเจดีแล้วเนี่ยนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนครปฐม
อันเป็นที่ประดิษฐานพระบรมศาลีริกฐาตุ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว

แล้วก็ความสำคัญของพระร่วงโรจนฤทธิ์เออ
อีกหนึ่งความเป็นมงคลของชาวนครปฐม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ห้ามพลาดนะคะ
หมอลักษณ์เบิกอรุณตีห้าห้าสิบอืม
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนี่แหละนะคะ
เราไปที่ข่าวชมพู่กันสักนิดนึงนะฮะ

ชมพู่ก็ครั้งหนึ่งตอนที่ยังอยู่ในท้องเนี่ย

ถ้าคุณนายม้าอยู่คุณนายม้าจะเล่าเก่งมากนะ นางไปเดิน ใช่ พี่ม้ารู้ไง
คือคุณชมพู่ก็เลยว่าปีนี้กดดันกว่าเดิมไหม

ก็รู้สึกว่าเราทำงานภายใต้ความกดดันนิดนึง
มันก็มีแรงส่งให้กับเรา
ต้องรอดูวันนั้นแต่ก็เหมือนทุกครั้งว่าเราก็ทำการบ้านมา
ไม่ใช่ว่าทำมาแค่เดือนเดียวคือนางไปเดินกี่นาที
นางบอกนางทำการบ้านหลายเดือนนะคือก็ต้องแต่งหน้าทำผมเนี่ย
แล้วก็ทุกครั้งเวลาไปที่ไหนเนี่ยสิ่งที่เราเจอประสบการณ์ตรงนั้น
ก็จะหยิบยกออกมาไปใช้ในเมืองคานได้
ปีนี้จะพาลูกไปด้วยป่ะใช่ค่ะจริงเขาก็ค่อนข้างจะคุ้นชินกับการเดินทางอยู่แล้ว
ชมเอาเขาไปแทบทุกที่ที่เป็นไปได้ เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรเป็นพิเศษนะ อืม
ก็ครั้งนี้ตอนที่อยู่ในท้องนางก็เอาไปเดินด้วยใช่ไหมตอนนั้น
ไปด้วยตอนนั้นพี่ชมท้องอยู่ยังไม่คลอดน้องออกมา
แล้วก็บอกว่าตัดสินใจทันทีว่าไปคนเดียวแต่คราวนี้ปีนี้น่าจะทำได้
แล้วก็อยากให้เป็นประสบการณ์ที่ดีของเขาด้วยครั้งหนึ่งเคยไปกับแม่
ครั้งนี้เตรียมไปกี่ลุคล่ะเขาบอกว่าคือมีทั้งหมดสี่พรมแดงแน่
แต่ก็ต้องมีลุคย่อยที่จะต้องใช้กับงานต่างอีก
ถามว่าปีนี้เตรียมไปกี่ชุดก็เยอะค่ะเพราะมันจะมีชุดที่ไม่ได้ถูกใส่ด้วย
ประเด็นดราม่าเรื่องชุดมีทุกปีปีนี้เตรียมพร้อมรับมือทุกอย่าง
นางบอกอย่างนี้ว่านางจะแต่งชุดอะไรอะไรอย่างนี้ไง
มีอันนึงหนูดูละครหัวใจศิลาหูต่อไม่นอกจากหล่อคือต่อแบบเล่นละครดีมาก
ดีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เป็นคนที่ทำการบ้านจริงจัง นิสัยดีมาก
ในบรรดาพระเอกอันดับหนึ่งน้องต่อน่ารักที่สุดจริง
รักมากจริงอันนี้คอนเฟิร์มด้วยค่ะเพราะเคยทำงานด้วยกันตั้งแต่สมัยก่อน
คือเขาก็เป็นคนตั้งใจทำงานพอมาเห็นแบบหัวใจศิลาเขาเล่นแบบ เขาเล่นแบบสุดตัวจริง
แต่ละบทบาทที่เวลาเขาได้รับนี่คือเขาเล่นจริงจัง
เขาบอกว่าล่าสุดนี้มีบทที่แบบว่าต่อเขาเล่นหนักมากร้องไห้จนเลือดกำเดาเขาไหล
ระหว่างอยู่ในละครที่กำลังเล่นอยู่แสดงอยู่แบบนี้
อินจัดเครียดจริงอะไรแบบนี้นะก็เต็มที่ไปเลย

เต็มตัวเล่นเรื่องนี้แบบดีมาก

ไหนอะ ไหนมีอะไรให้เล่าฮะมา มามา อ่ามาแล้ว มามา เอา มีข่าวอะไรมาอัปเดตเหรอ ข่าวใครอะ อะคุณหนุ่ม
เล่าเรื่องพี่โทหน่อย คุณโทนี่กับแก้ว
เขาไปไปมอร็อกโคกันมา จะแต่งงานแล้วจริงไหม
วันยิ่งหวานแก้วยิ่งกว่าคนที่ใช่
หัวใจรู้สึกไม่อยากมองใครอีกแล้ว
โอ้โหพี่โทนี่
เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิง
ขยันเติมความหวานให้กับหัวใจจริง
สำหรับคุณโทนี่รากแก้ว
รากแกนมารากแก้วอะไรเล่นมุก
คือรากแก่นกับแก้วมันติดกัน อ๋อ

อคุณโทนี่รักรากแก่น
และคุณแก้วจริญญานะครับ

ทั้งคู่ก็จัดทริปไปสวีทนะฮะ
เสิร์ฟความฟินผ่านโลกโซเชียลอยู่ตลอดเวลา
ล่าสุดครับมีโอกาสเจอฝ่ายชาย
ก็สื่อก็ไม่พลาดนะไปถามนะครับ

บอกว่าสำหรับทริปนี้เราไปเที่ยวกันมา

ก็ดีครับไปโมร็อกโคกัน
ก็อยู่แต่ในโมร็อกโคอย่างเดียวเลยครับ

ก็เป็นอีกอย่างเป็นประเทศที่

เรามีโอกาสคือคือคือ
กับลักษณะของเขาก็พิเศษพิเศษของเขาอยู่แล้ว

ละพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่